สุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเราก็ยังคงอยู่ที่ร้านฮิมาลายา ร้านอาหารสัญชาติเนปาลที่นอกจากจะให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกับรสชาติอาหารแบบเนปาลแบบดั้งเดิมแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ยังได้สัมผัสกับบรรยากาศของร้านที่ประดับตกแต่ง
รูปทรงต่างที่มีความหมายและเรื่องราวซ่อนอยู่
ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศและเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเนปาลให้มากขึ้น
ร้านฮิมาลายาแห่งนี้ก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมมากๆเลยล่ะ
เอาละครับตอนนี้ทุกปลาก็อยู่ข้างหน้าผมนะครับมีครับ
อันนี้หน้าไข่ ทุกปลาไข่กับทุกปลาแพะ ใช่ทุกปลาไข่ปลาแพะ
รสชาติมันแตกต่างกันไหมครับ
ก็ต่างกันนิดนึงก็คือว่าอันนี้คือจะมีเครื่องเทศจะเยอะกว่า
อันนี้จะเครื่องเทศน้อยกว่านิดนึง
อันนี้จะมีความหอมจากเครื่องเทศที่อยู่ในตัวเนื้อแพ้
แต่น้ำส้มน้ำซุปอะไรก็คล้ายกันใกล้เคียงกัน
วิธีการทานก็อย่างนี้เลยใช่ต้องมีเครื่องปรุงอะไรไหม อ๋อไม่ต้อง
ของเราไม่มีไม่ไม่นิยมใส่เครื่องปรุงเพราะว่าเราใส่มาครบอยู่แล้ว

ใช่เพราะว่าเนปานจะไม่มีน้ำปลาไม่มีพวกนี้อยู่แล้ว

เหมือนน้ำซุปผักนะเหมือนทานซุปผัก
แล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศที่มาจากเนื้อแพะ
ถูกต้อง เหมือนกันเดี๋ยวลองชิมชิมตัว เอ่อเส้นดูดีกว่าเส้น
เส้นก็จะนุ่มนุ่มนะนุ่มนุ่มแล้วก็ความหอมของน้ำซุปนี่เป็นเหมือนทานซุปผักเลย

งั้นเลย ลองแพะลองแพะลองแพะเนื้อแพะ ของเรานี่มีเมนูที่เป็นสูตรของทูปลาอยู่ด้วย ก็เลยพวกญี่ปุ่นนี่ชอบ ใช่ ญี่ปุ่นนี่มา อืม ญี่ปุ่นชอบเลยเหรอ
คนเลยอะชอบเมนูที่เป็นชุด ซึ่งก็จะมีอ่าโมโม่โมโม่คือไอ้ซาลาเปาแบบทิเบต นะโมโม่ทุกปาแล้วก็บาราบาราคือว่า ครับ

มือนกับโรตี แต่ว่าไม่ได้ทำจากทำจาก

ไข่ดูสิลองไข่ดูสิว่ามันจะต่างกันแค่ไหนอะนี่แบบไข่นะครับชิมน้ำซุปแล้วกันเนอะ
อืมคล้ายคล้ายกัน คล้ายคล้ายกันเพียงแต่ว่าแพะนี่เวลาเราเคี้ยวแพะเข้าไป คล้ายๆกัน
ก็จะมีรสชาติของเครื่องเทศเข้ามาแต่น้ำซุปต่างรสชาติคล้ายกัน
ทานง่ายสบาย ทานแล้วก็รู้สึกว่ามันมันหายใจสบายขึ้นนะ ใช่ใช่
มันโล่ง เราก็จะมีทูป้าเราก็จะมีแบบก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วย มีมีเราเรียกว่าจอมิน อ๋อมีแบบแห้งด้วยเหรอ อ๋อแบบแห้งก็เรียกว่าจอมินใช่ไหมครับ
ถามพี่ธันวาดีกว่าพี่ธันวาเนี่ยจริงแล้วมาอยู่เมืองไทยที่บอกว่าสามสิบปีแล้ว
ที่จริงนี่พี่มาตั้งแต่สองเจ็ดนะ สองเจ็ดก็สามสิบสองปี สามสิบสองปี สามสิบเอ็ดสามสิบ สองปี
แล้วมาทำอะไรพี่ ที่จริงเนี่ยพี่มาพี่เคยเป็นเณร เป็นเณร พี่เป็นเด็กวัดวัดสะเกต
คือเหมือนเป็นแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของพุทธศาสนา จากเนปาน ใช่คือ ท่านทูตไทยประจำเนปาลส่งมา
ส่งมาเรียน ที่นี่ แล้วก็หลังจากเรียนจบแล้วพี่ก็ไปทำงานที่หนังสือพิมพ์เป็นนักข่าวต่างประเทศ ครับ
อยู่มา สิบแปด สิบเก้า ปี ก็ดูแลเรื่องแปลข่าว เขียนบทความสุดสัปดาห์ โอ้โห
ก็เราก็จะเขียนประจำคือตอนที่อยู่ที่นู่นก็คือว่าเราเป็นสื่อมวลชน
ก็จะมีเพื่อนเยอะเวลามีเหตุการณ์อะไรที่เนปานเนี่ยมักจะคนคนโทรมาถามเยอะ
เขาก็จะถามเราอยู่เรื่อยๆ ครับ ก็เลยในที่สุดก็คือว่าเราคิดว่าเอ๊ะ
เราน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเนปาน
ที่คนไม่ต้องโทรมาถามอะไรมากมายก็ก็เลยตั้งขึ้นมาที่นี่เป็นศูนย์กลาง
เพราะว่าที่นี่นอกจากร้านอาหารแล้วเนี่ยยังเป็นให้ข้อมูลเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนปาล
แล้วก็ยังเป็นจะมีจัดเทศกาลจัดงานประจำ ครับ
บ่อยที่นี่ เช่นเวลามีเทศกาลที่นู่นเนี่ยเราก็จะจัดเทศกาลที่นี่เป็นเทศกาลเล็ก
อืม ดังนั้นที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากร้านอาหารแล้วเนี่ย
ยังเป็นเป็นศูนย์กลาง คนเนปาล เป็นศูนย์กลางคนเนปาน
ข่าวสารจากประเทศเนปาน ก็ก็อันนั้นด้วยแล้วก็โดยเฉพาะเราเน้นคนไทยที่จะต้องไปเที่ยว
ที่เนปาลแล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานคนเนปาลพ้นทะเลเป็นสมาสมาคม
ก็คือคนนีปานที่มาอยู่ต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเนี่ย

ใช่ ในการติดต่อสื่อสารกับทางนู้นหรือว่าการจะทำกิจกรรมต่าง
ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ที่นี่เลย ถูกต้อง ใช่
การตกแต่งที่นี่เนี่ยคล้ายกับเนปานใช่ไหม
ก็เลยทำให้คนเนปาลด้วยต่างชาติด้วย ก็ชอบมาที่นี่
แล้วก็คนเนปาลที่มาบ่อยเนี่ยเหตุผลหนึ่งก็คือว่า
เขามักจะพาพรรคพวกที่เป็นไม่ใช่คนเนปาลคนไทยหรือว่าต่างชาติ
พามาเพื่อที่จะดูว่าเออร้านเนปาลเป็นอย่างนี้ อะเนปาลจะเป็นอย่างนี้ อืม
คือพามาพามาดู พามาดูพามาสัมผัส รสชาติอาหารเนปานบ้าง
ด้วย ถูกต้องถูกต้องก็ภูมิใจในชาติเกิดของตัวเอง
มีที่พักด้วยเห็นบอก มีมีมีห้องพักด้วย
ห้องพักนี่ส่วนใหญ่แขกเป็น ก็ก็จะมีส่วนใหญ่เนี่ยเรามาทางอินเทอร์เน็ต
ส่วนใหญ่เราจะมีพวกเนปานก็เยอะแล้วก็พวกสแกนดิเนเวียมาบ่อย
เห็นบอกเร็วนี้จะมีงานเกี่ยวกับชาวเนปานที่ประเทศไทยเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เมษายน
ซึ่งเราจัดขึ้นเพื่อที่จะรำลึกเหตุการณ์แผ่นดินไหว

ร้านฮิมาลายาแห่งนี้นะคะนอกจากจะบริการอาหารและที่พักแล้ว
ก็ยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานของคนเนเปล่าพ้นทะเล
และได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย

ที่ประเทศเนปาลเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ

และยังได้รวบรวมกำลังใจจากคนไทย
เขียนลงผืนผ้ายาวกว่าสามเมตร
ส่งไปให้พี่น้องชาวเนเปล่าอีกด้วย
สะท้อนให้เห็นถึงความน่ารักของเพื่อนมนุษย์
ที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอนั่นเองค่ะ

แถวนี้ส่วนใหญ่เป็นคนญี่ปุ่นภาคอยู่แล้ว แล้วก็ต่างชาติก็จะมี ครับผม
ฝรั่งประมาณสักยี่สิบสามสิบ เมนูที่ลูกค้าชื่นชอบมากที่สุดก็คือเมนู โมโม่ โมโม่ โมโม่นี่ทุกคนมาต้องอันดับแรกเลย ต้องสั่งเลยโมโม่คือ ต้องสั่งเลย
ติ่มซำของทิเบต ทิเบต ครับ ติ่มซำทิเบต แต่จริงๆก็อยู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้วนะ ต้องอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยมีชาวเนปาลอยู่กันเยอะไหม
เท่าที่ผมทราบนะคือประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น

ถือว่าเยอะพอสมควรนะตั้งอยู่ที่ไหนครับร้าน

เข้ามาง่ายมากคือเข้ามาทางสุขุมวิท

เดี๋ยวให้พี่ธันวาลองเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
เป็นภาษาเนปานดีกว่าให้มาลองทานอาหารเนปาน

ไทย ดี ดี ไอ

खाना टाइम टाइममा आउनुहोस्। ครับ

เชิญพี่น้องชาวเนปาล

เชิญมารับประทานอาหารที่

ได้ความรู้เรื่องราวของเมนูอาหารจาก

รับรองว่าใครที่ชื่นชอบพัฒนาบาลเนี่ยน่า

มาดูสักครั้ง ครับผม เชิญเชิญครับ

ไม่ได้มาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ

แต่ยังมาพร้อมกับของรางวัลสุดพิเศษ
สำหรับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

แฟนเพจ Facebook ของเล่าเส้นเป็นเรื่อง

และดับกลิ่นสาบเนื้อแพะในเมนูทุกปาก

แต่ละชนิดมีชื่อว่าอะไรบ้าง

ผู้โชคดีที่ตอบคำถามได้ถูกต้อง

ซึ่งคุณผู้ชมจะต้องตอบคำถามในโพสต์ที่

จนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม

ออนทัวร์เพื่อค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในวันนี้
ได้พาเราไปสัมผัสกับวิถีชีวิต

ได้เรียนรู้ถึงการผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตก

ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวทิเบต
ผ่านเมนูทุกป่าจากร้านหิมาลายา

การ on tour ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ

จะพาคุณผู้ชมไปลิ้มรสความอร่อยของเมนูพาสต้าซีฟู้ด
จากเมืองนาโปลีประเทศอิตาลี

ร้านบะหมี่สไตล์กวางตุ้งที่มีท็อปปิ้งเด็ดเป็นก้ามปูชิ้นโตโต
ปิดท้ายกันที่ร้านโซบะจูบัน
ร้านโซบะต้นตำรับจากโตเกียว
ขอรับประกันเลยว่าฟินทุกเส้นแน่นอน
โปรดติดตามตอนต่อไป